คือเดี๋ยวค่อยพูดถึงก้าวไกลเนี่ยเขาบอกเขาจะเอานะ
ไม่ยอมประธานสภาเนี่ยต้องพักเขา แต่เรื่องของค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่ะ

แม้ว่าทางภาคของผู้ประกอบการบอกว่าไม่ไหวนะ

ก็ได้รับผลตอบรับในเชิงบวกจากประชาชนและพักร่วมรัฐบาล
แล้วก็สวก็ยอมรับในหลักการมากขึ้น
เชื่อว่าจะได้เสียงมากพอในการโหวตนายกรัฐมนตรี

ส่วนประเด็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทภายในร้อยวัน
ยืนยันว่าจะเดินหน้านโยบายนี้ครับ
หากจะตั้งรัฐบาลแล้วก็โหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
ส่วนข่าวลือว่าจะมีโรงงานปิดตัวเนี่ย
ยืนยันนะครับไม่ต้องห่วงมีมาตรการช่วยเหลือที่เหมาะสมครับ
การขึ้นค่าแรงก็จะเป็นกลไกทางฝ่ายบริหารนะคะต้องใช้กลไกทางฝ่ายบริหาร
ดังนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นเดินหน้านับหนึ่งได้
ก็คือเมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็มีคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดินหน้ายืนยันนะคะว่าจะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสม
แน่นอนว่า หลายหลายบริษัทอาจจะยังคงกังวลนะคะว่าการเยียวยาจะไม่เพียงพออย่างไร
เรายังคงที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็น
ว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้เมื่อค่าแรงต้องเพิ่มขึ้นค่ะ
นั่นคือเรื่องนะครับร้อนใจของผู้ประกอบการที่จะนะครับ รับกับนโยบายขึ้นค่าแรง
ส่วนเรื่องกัญชาล่ะโอ้โหห้างร้านที่เขาปรับตัวนะครับมาประกอบธุรกิจกัญชากันล่ะ
คือ ก้าวไกลยืนยันว่าต้องกลับไปเป็นยาเสพติดนะและจำเป็นต้อง จำเป็นต้องออกประกาศ
เพื่อคุ้มครองผู้ประกอบการผู้ปลูกผู้จำหน่ายที่ทำถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ดำเนินกิจการต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาครับอันนี้เป็นคำยืนยันมา
ส่วนเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับทางรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ก็ยืนยันว่าพักเก้าไกลมีความจำเป็นก็ต้องได้ตำแหน่งนี้เหมือนกัน
เพื่อผลักดันวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้ราบรื่น
เปิดทางให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ส่วนที่มีชื่อนายนัทวุฒิบัวประทุมนะครับรองหัวหน้าพักเก้าไกล
จะไปเป็นประธานสภายอมรับว่ามีการพูดคุยกันนะแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
ส่วนตัวนะเธอมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ก็ตาม
แล้วก็ยืนยันว่าก้าวไกลเนี่ยไม่แทงข้างหลังเพื่อนครับ
ขณะที่ พรรคก้าวไกลแล้วก็ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภา
ไว้กับพรรคก้าวไกลนะคะเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่
ต้องใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแล้วเรายังมีอีกสามวาระนะคะ
ที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งที่เป็นประมุกในฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกัน
ดิฉันก็ยังมั่นใจว่ายังไงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะอยู่ร่วมรัฐบาลกับเราต่อ
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ก็ตามค่ะ
ขณะที่นางอมรัฐโชคประมิตกุลนะครับจากพรรคก้าวไกลเหมือนกัน
ทวิตตอกย้ำว่าประธานสภากระดุมเม็ดแรกของก้าวไกลครับ
เพื่อผลักดันกฎหมายก้าวหน้า

ประเสริฐจันทรรวงทองครับเลขาธิการพักพูดถึงตำแหน่งประธานสภา
ว่าเสียงสสเขตของก้าวไกลกับเพื่อไทยอย่าลืมนะจ๊ะได้หนึ่งร้อยสิบสองเท่ากันแล้ว
ดังนั้นอยากให้มีการพูดคุยหาทางออกได้ไหม
ตำแหน่งนี้สำคัญนะอยากให้คำนึงถึงความเหมาะสม
แต่ถ้าพักเก้าไกลไม่ยอมพักเพื่อไทยก็คงต้องกลับมาหารือกันอีกครั้งว่า

แต่พักเก้าไกลได้นายกไปแล้วนะนะได้นายกไปแล้วนะถ้าเพื่อไทยจะมีโอกาสทำงานตรงนี้
ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายมั้งนะครับอันนี้ท่าทีจากเพื่อไทยนะ
ส่วนที่มีชื่อของคุณหมอชนน่านที่จะนั่งประธานสภานะครับ
ก็นายประเสริฐบอกว่าหมอชนนั่นเหมาะสมอยู่แล้วล่ะ
มีประสบการณ์ในสภาแล้วเก่งเรื่องข้อบังคับนะครับ
หัวหน้าพักหนึ่งเป็นนายกให้หัวหน้าพักหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เลวนะ

ขณะที่นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

บอกคนที่เหมาะสมจะนั่งประธานสภาว่าต้องเก่งเรื่องกฎหมาย
อย่างในชวนหลีกภัยอดีตประธานสภา วางมาตรฐานไว้ดีมาก
โอ้เรื่องกฎหมายไม่ต้องห่วงแม่นเป๊ะนะครับ
ข้อบังคับแม่นลูกล่อลูกชนมีบารมีถึงนะครับ